ไม่มีค่ะ แต่โทรพาไปดูลีลาที่เราสามคนรับรองแพ้ราบคาบ

นักเรียนย้ำว่าชาย

โชโชโซเบไอโกะค่ะ ไอโก

หลายไซส์นะเขามีหลายไซส์ ใส่แส
น้องบุ๊กกี้ค่ะ บุ๊กกี้ ถ้าเลิกสร้างแรงนะแดกน้องทะเลียว อะไรนะน้อง

ตัวเล็กค่ะ ตัวเล็ก ตัวเล็กค่ะ

แต่ละคนลีลานะคะ ไม่ธรรมดาเรียกว่าไม่แพ้รุ่นใหญ่เวทีระดับประเทศเลยทีเดียวเออ

ขาขาคือยังไงคะ มีสเต็ปตลอดเวลา

น่ารัก ธนากร
วง Enjoy ใครส่ง Enjoy เออเยอะนะคะ
เยอะ มี หลากหลายคนเออ

ไม่อยู่นิ่ง สเต็ปขาหนึ่งการทำผมอีกหนึ่ง ใช่ค่ะ
การแต่งหน้าอีกโอ้โห ใช่ และการแนะนำตัวค่ะ
ทรงผมนี่สมัยพี่ปุ๋ยพรทิพย์ปะเนี่ย ทรงทิพย์สมัยประกวดนางสาวไทย ใช่ใช่ใช่
โดยมีผู้เข้าประกวดทั้งหมด ยี่สิบสาม ราย แนะนำตัวบนเวที
ก็สร้างความฮือฮาให้กับผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียนะคะ แต่ละคนเนี่ยมีทักษะวาจาถึงพริกถึงขิง
แซ่บไม่แพ้เวทีประกวดรุ่นใหญ่ ล่าสุดยอดวิวกว่า สอง ล้านครั้งแล้ว
ดูสิดูสิ มีไดไอซ์ด้วยนะ เอ เออนั่นดิ
เยอะไปไหมเนี่ยไดไอซ์หรือไฟไหม้คะ แต่ยังแต่งตัวเป็นชุดนักเรียนนะ
ใช่ แล้วแค่ท่อนบนนะแค่ศีรษะ แล้วคือกางเกงกากี
เต้นนะจ๊ะเต้นนะจ๊ะ ไม่ธรรมดา ก็เหมือนประกวดเวทีใหญ่เลย
คุณมีการแสดงโชว์ไง ใช่ใช่แล้วคือไม่มีใครเหนียมอายอะ
สังเกตดีๆไม่ได้มีแบบ มาแบบ กระมิด กระเมียนไม่มี ใครยอม ใคร
ไม่ค่อย มีแบบสาย เรียบร้อย แต่ว่าก็มาเต็มเหมือนกันนะคะ นี่นี่นี่โพสท่า
ซึ่งคลิปนี้นะคะถูกโพสต์โดยเด็กชายพีรศักดิ์ทักษะวิเรขพันธ์
นักเรียนชายชั้นม สาม โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล ก็ทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบที่มาที่ไปนะคะ
สำลักควันมาก ควัน เยอะมาก เมื่อกี้เหรอ สำลักควันเยอะไปนิดหนึ่งนะคะ
จริงๆในคลิปนี้อยากอยากจะให้ดูด้วยมีมีตอนที่ไมโครโฟนตกด้วยนะ ใช่
พีคสุด อันนี้คือพีคช็อตพีค
ลกมากแล้วคือแต่ละคนก็เตรียมมาเต็มนะคะ
เดี๋ยวให้น้องเฟื่องเล่าไปก่อนถ้ามีช็อตพีคเดี๋ยวบอก เออเออ
เล่าไปเรื่อยๆ อ๋อ นะคะ ดูตัวเต็มได้นะคะ
เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนชายตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึง
ที่ชื่นชอบการแต่งหญิงเนี่ยมีเวทีในการกล้าแสดงออกค่ะ
ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็บอกว่าให้น้องพีรศักดิ์เด็กชายพีรศักดิ์เนี่ยนะคะ
ถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ แต่น้องบอกว่าไงรู้ไหม ส่งยังไง อาจารย์บอกให้ถ่ายเนี่ย
แต่ส่งยังไงอาจารย์ไม่ได้แจ้ง ไม่รู้ ไม่ได้บอกให้ ไม่ได้บอกให้ส่ง คือ อาจารย์ไม่ได้บอกให้ส่งบอกให้ถ่าย
ปรากฏอ้าวดังเฉยเลย ใช่ คนดูเป็นล้านใช่ไหม
สองล้านวันเดียวเท่านั้นพี่มิ้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สุดยอด ดัง มาก สวยสวย โอ้คนนี้สวย
ใช่ นะคะ น่าจะเป็นโอกาส แจ้งเกิดใน เวที ใหญ่ ได้ไม่ยาก เออโอ้โห เจ็บ จิก เท้า
ใช่นะคะ ตามพี่ปอยตรีชฎา ไป Enjoy
ชอบการแนะนำตัวแล้วแบบถ่ายมือออกแบบนี้
ใช่ เนี่ยเนี่ยควันแบบโอ้โห
ควันเยอะจริงคุณเอ้ย

แต่เดี๋ยวนี้สังคมก็เปิดกว้างไงก็ ให้โอกาส ใช่

ใช่ค่ะทางโรงเรียนก็เปิดกว้างจริงนะคือยอมรับ
นี่ค่ะเขาร้อยสิบเจ็ดปีแล้วแล้วก็นักเรียนชาย
เขาเรียกว่าบางทีโรงเรียนเนี่ยต้องปรับตัวให้เข้ากับนักเรียนด้วย
เพราะไม่งั้นเด็กก็จะแบบเฮ้ยมัน นี่ตัวตน เขาอะจะเกิดความเก็บกดอะ
ต้องให้เขาได้เป็นตัวของเขาเอง นะคะเด็กๆเหล่านี้มีพรสวรรค์นะใช่ค่ะ
เรื่องของเนี่ยการแสดงออกความคิดสร้างสรรค์
ชอบจังหวะการทิ้วสะโพกเมื่อสักครู่นี้

ไปจับวิกด้วยนะจ๊ะแฮพีชจะหลุดจ้ะ